ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้เจอกันเนี่ยนะคะมาพร้อมกับฝนโปรย
โอ้ชุ่มฉ่ำเลยฮะ ใช่ตั้งแต่เช้าอากาศอึมครึมค่ะ
คุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากให้คุณผู้ชม
ส่งข้อความมาพูดคุยกันหน่อยนะคะผ่านทางไลน์หน้าจอก็ได้
ทักทายกันหน่อยเพราะว่าเราจะเตือนเรื่องสภาพอากาศกัน
ใช่ครับเราเตือนกันตั้งแต่ข่าวแรกนี้เลยนะครับ
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเป็นฉบับที่เก้าในการเตือน
คุณผู้ชมฮะพายุที่เราจับตามอง

และตอนนี้ทิศทางของเขาเฉียงอยู่
ใช่ค่ะ เฉียงมาทางกัมพูชา
แล้วก็จะเฉียงมาเข้าอ่าวไทยของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นเขามีการเตือนให้เฝ้าระวังเลยในบ้านเราเนี่ย
ทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะตั้งแต่อีสานตอนล่าง
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
จะมีฝนตกหนักนะครับ
ซึ่งมีฝนบางพื้นที่ถือว่าตกหนักมาก
แล้วก็มีลมแรงในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้
คือตั้งแต่วันนี้แหละครับแปดตุลาคม
ไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมเลยนะครับ
ดังนั้นเราเตือนคุณผู้ชมแบบนี้
แยกเป็นพื้นที่ทางภาคต่างกันนะฮะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานเนี่ย
ตอนนี้กำลังได้รับอิทธิพลอยู่นะครับ
ทั้งที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารสกลนคร
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสเกต
อุบลราชธานีอำนาจเจริญยะโสธรแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ
ส่วนภาคกลางนี่ขึ้นชื่อจังหวัดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะฮะ
กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม
นครปฐมสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรี

รวมทั้งกรุงเทพมนครและปริมณฑลด้วยนะครับ

ภาคตะวันออกนะฮะนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเซา
สะแก้วชมบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะฮะ
ส่วนนี้ภาคใต้นะครับก็คือเพชรบุรี
ประจวบคลีขันชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับ
แล้วก็มีคำเตือนในพื้นที่กรุงเทพมหานครออกมาโดยเฉพาะเลย
ว่าพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวัง
คือมันมีฝนตกแน่นอนแหละในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
แต่พื้นที่ไหนจะมีโอกาสเสี่ยงต่อน้ำท่วมบ้างนะ

ใช่ค่ะงั้นบอกคุณผู้ชมนะคะสิบสี่พื้นที่
มีถนนแจ้งวัฒนะถนนรัชดาพิเศษตรงหน้าธนาคารกรุงเทพ
อันนี้ก็ท่วมเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ถนนพหลโยธินตรงหน้าตลาดอมรพันธ์แยกเกษตรเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถนนประชาราชสายสองแยกเตาปูน
ถนนราชวิถีหน้าราชพัฒน์สวนดุสิตแล้วก็เชิงสะพานกรุงทน
รวมถึงถนนพญาไทยหน้ากรมประสุทธิ์
ถนนจันทร์ก็ตรงที่หน้าซอยบำเพ็ญกุศล
ถนนสาธุประดิษฐ์ที่แยกถนนจันทร์เนี่ยนะคะ
รวมถึงถนนสวนภูจากสาธรณ์ใต้ถึงนางลิ้นจี่
ยังมีอีกค่ะอีกสี่จุดก็คือถนนสุวินทวงจากคลองสามวาถึงคลองแสนแสบ
ถนนเพชรเกษมจากคลองทวีวัฒนาถึงคลองราชมนตรี
ครับก็เป็นตัวอย่างถนนแล้วกันนะฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ระวังน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครในพื้นที่ของท่านด้วยนะฮะ

อย่างที่บอกไปว่าอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
แล้วก็อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ
เพราะว่าฝนมันตกต่อเนื่องกัน สองสาม วันนี้นะครับ
ลมในทะเลในภาคใต้ต้องเฝ้าระวังด้วย
เพราะว่าคลื่นในส่วนที่มีฝนฟ้าขนองมีลมแรง

ดังนั้นเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่ง
แล้วก็เฝ้าระวังรวมถึงรับฟังคำเตือนจากทางราชการด้วยนะฮะ